บอกเมื่อสักครู่ที่มีการทำงานด้านการเมืองไปทำงานทางด้านไหน อ๋อก็ก็ก่อนหน้านี้
ก็รับตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคนะครับ
เป็นคณะกรรมการอยู่ในพรรคภราดรภาพนะครับ
หลังจากที่การเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารใหม่นะครับผมก็จะ
ก็ได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งทางเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคแทนครับ
ล่าสุดคุณอัจฉริยะออกมา เอ่อกล่าวหาประมาณว่าพรรคพลังภาพเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งออกหน้ากากตรงนี้เราจะชี้แจงยังไง
หรือว่าอยากมี ขอขอยืนยันนะฮะยืนยันด้วยด้วยอะไรก็ได้นะฮะ

พรรคพลังธรรมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับ
แล้วก็พรรคของเราเนี่ยเป็นพรรคที่เรารวมกันด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างแน่วแน่นะครับ

ฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอย่าเอาเรื่องอย่าเอาเรื่องนี้นะครับ
เพราะจริงเป็นเรื่องส่วนตัวของผมเนี่ยไปไปปนกับพรรคเลยนะครับ
แล้วก็ผมก็ทำงานเนื่องจากว่ามีบทบาทอยู่ หลายบทบาทในหลาย ๆ องค์กรนะครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราจะต้อง ประสานงานนะครับ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ในช่วงต้นก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดในประเทศไทย
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องสงสัยใจเชื่อไหม
ก็ตรงนี้ก็เราก็ต้องเชื่อข้อมูลตามที่รัฐบาลให้มานะครับ
ก็พยายามที่จะเชื่อแต่ก็ ต้องต้องขอฝากไว้ว่าจริงๆโรคนี้มันมันค่อนข้างค่อนข้างติดต่อได้ไวติดต่อได้ง่ายนะครับ
เรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชนนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
คงจะต้องมีมาตรการที่มันเร่งด่วนจริงๆนะครับอย่าง
ผมเองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นด้วยกับมาตรการที่ราคาสองบาทหรือสองบาทห้าสิบเนี่ย
เพราะว่ามันไม่มันไม่สอดคล้องนะครับกับความเป็นจริงในตลาดณตอนนี้ณปัจจุบันนี้
ดูได้จากทางต่างประเทศเนี่ยเขาวิ่งมาซื้อมาหาซื้อในบ้านเราเนี่ยในราคาที่สูง
แสดงว่ามันเกิดมันเกิดอุปสงค์ที่มันมากนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ให้พิจารณานะครับ
เพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่าใครที่ไปซื้อผ่านออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต
ผ่านตามร้านค้าต่างนะครับทุกคน ทุกคนทำผิดหมด
ก็ระมัดระวังแล้วก็เป็นส่วนของพนักงานบางส่วนที่เขาต้องเอาของไว้ให้ครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
ครอบครัวได้ใช้นะครับก็มีจำนวนไม่มากนัก
แต่คุณบอยเนี่ยมาไลฟ์เหมือนประมาณว่าเป็นสต็อกที่แบบว่าจะต้องเอาไปส่งต่อลูกค้าอะไรเงี้ยมันเหมือน
ซื้อขายไม่ใช่เหมือนเก็บไว้บริจาคโดยไม่ชอบตามที่คุณบอก
ฟังแล้วมันก็ดูเป็นเรื่องจริงอะนะว่าถ้ามันการระบาดเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ซื้อผ่านเราเหรอครับ ซื้อซื้อผ่านบริษัทของพี่เลย ครับ
ไม่ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเราประสานงานมากช่วยตอนนี้ช่วยประสานงานมากกว่าครับ
ประสานงานก็เหมือนกับทั่วๆไปอะฮะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็อยู่ในเป็นคณะกรรมการของกลุ่มการค้าชายแดนแล้ว
ข้ามแดนด้านจีนตอนใต้อยู่แล้วของหอการค้าอยู่แล้วนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยการดิวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่เราจะต้องช่วยเหลือนะครับ
จนถึงตอนนี้ได้ติดต่อกับคุณบาสบ้างหรือยังคะ เออเคย
นะครับแต่ว่ายังยังติดต่อไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่า

น่าจะปิดเครื่องไปครับ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีก็เรื่องของคนจีนเขาก็มาเขามาหาซื้อเพื่อไปบริจาคนะครับ
ใน ในเขาเรียกว่า ไปช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางคนก็สักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ไม่มีครับไม่มี แล้วมีการซื้อขายอะไรอยู่ป่ะตอน ปกติเราเป็นการส่งออกอะไรอยู่ด้วย
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะในช่วงนั้นก็มารับผิดชอบเรื่องของงานเกี่ยวกับทางการเมืองพอดี
แล้วก็ช่วงอยู่ในอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะดูดูแลในส่วนของการทำงานเรื่องของการเลือกตั้งช่วงนั้นนะครับ
ก็ใช้เวลากันทั้งปีเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ตรงนั้นก็จะเป็นแค่ที่ประชุมมากกว่าครับ
ปกติเราซื้อขายในเรื่องอะไรกันอยู่ครับ เออก็มา
มารู้จักกันในช่วงช่วงหลังนี้เองฮะช่วงที่มีมีการเอ่อเริ่มเรื่องของเริ่มมีการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ครับ
ตอนธันวาแต่ว่ายังคงเปิดทำการอยู่ครับ ไม่ครับจริงๆปิดจริงๆเรา
ยุติการทำการมามาสักพักละหลายปีเป็นปีหลายปีแล้วนะครับแต่
แค่ว่าเพิ่งจะเพิ่งจะเคลียร์ในส่วน
ของทางทางบัญชีเยอะนะครับ วันนี้ที่มานี่หมายถึงว่ามา
คดีกับคุณบอยหรือว่ามาชี้แจงในที่ตัวเองเคยปรากฏตามสื่อนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจับกุมอะไรเงี้ย ไม่ฮะก็มามาให้รายละเอียดนะครับภาพที่ปรากฏ ในสื่อต่างๆ

ทีแล้วครับ เรารู้จักคุณบอยไหม ก็ก็รู้จักกันไม่นานครับ รู้จักในในนาม
ในเรื่องของการ ได้เลย
พร้อมไหมคะ พร้อมนะ ค่ะที่วันนี้เดินทางมาค่ะเราเดินทางมาพบกับตำรวจนี่คือมีการนัดหมายหรือว่ายังไงคะ พร้อมไหมคะ ครับผม เอาเลยครับ ก็ก็มีการนัดหมายนะครับว่าให้ให้มาให้ราย
ละเอียดนะครับในส่วนของคดีของทางคุณบอยครับ ค่ะ ในส่วนของตัวของคุณเองยืนยันเหมือนเดิมไหมคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับของ
ครับตรงนี้ก็ได้ให้ให้การกับทางเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้วนะครับ
ว่าตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
เชิญพาไปฝั่งนู้นค่ะเชิญพาไปฝั่งนู้นเลย
อ่าถอยกว้างๆห่างๆเลยกว้างห่างๆเลย
มาดิ จะรออะไรล่ะ โอ้โหทีมงาน